ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเหตุการณ์และอุบัติเหตุมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
จันทบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อสองคันชนท้ายกันนะครับ
เนื่องจากคันหน้าเบรกกระทันหันทำให้คันหลังที่ตามมาเบรกไม่ทันนะครับ
พุ่งชนท้ายจนคนขับถูกคอนโซลหน้ารถอัดติดภายในรถได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือนายสมเกียรติหะหวังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีชาวจันทบุรี
ที่ถูกคอนโซลรถบรรทุกหกล้ออัดติดคาที่นั่งคนขับ
หลังขับรถชนท้ายรถบรรทุกหกล้ออีกคัน บนถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ซึ่งขณะที่กู้ภัยช่วยเหลือนายสมเกียรติก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
กู้ภัยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถนำคนเจ็บออกมาได้สำเร็จ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าขาขวาหักสามท่อนจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนนายวันชัยสัญจรอายุ สี่สิบแปด ปี คนขับรถบรรทุกหกล้อคู่กรณีระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุมีรถพ่วง สิบแปด ล้อที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกอย่างกระทันหัน
จึงต้องเหยียบเบรกเช่นกันทำให้ถูกรถบรรทุกหกล้อของผู้บาดเจ็บ
ขับตามหลังมาพุ่งชนท้ายอย่างจัง
เมืองต้นตำรวจรอสอบสวนผู้บาดเจ็บเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ตำรวจสพบ้านเป็ดและกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ปฏิเหตุบริเวณจุดกลับรถบ้านโคกฟันโปง
เลี่ยงเมืองตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บริเวณร่องระบายน้ำตรงเกาะกลางถนน
ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร พบนายภูริวัฒน์จำปานุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพกระดูกหักทั้งตัว
ท้ายรถฝั่งคนขับถูกชนได้รับความเสียหาย
และถูกรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
จนร่างกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าและตกลงไปในร่องน้ำเสียชีวิต
กู้ภัยฉะเชิงเซาเข้าปฐมพยาบาลนางประคองบุญทศอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาข้างขวา
บนถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางมะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งขณะที่กู้ภัยกำลังทำความสะอาดบาดแผลอยู่นั้น
นางประคองผู้บาดเจ็บกลับไม่อยากให้แจ้งตำรวจและไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาล
เมื่อตำรวจสภ.บางปะกงมาถึงที่เกิดเหตุ จึงให้กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
และจากการตรวจสอบประวัตินางประคองพบว่ามีคดียักยอกทรัพย์ติดตัว
และมีหมายจับของศาลจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ระหว่างหลบหนี
และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ผู้บาดเจ็บไม่อยากให้กู้ภัยแจ้งตำรวจ
ทางนี้เจ้าหน้าที่ได้อายัดตัวนางประคองเพื่อนำไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุสำหรับผู้ปกครองที่ปล่อยให้เด็กข้ามถนนเพียงลำพัง
เกิดอุบัติเหตุรถสามล้อแดงชนเด็กหญิงวัยแปดขวบชาวพม่า
ขณะวิ่งข้ามถนนแม่สอดแม่ระมาดบริเวณหน้าสุสานหลวง
ในเขตเทศบาลแม่สอดจังหวัดตาก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เด็กหญิงวัย แปด ขวบแขนขวาหัก
ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา กู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห์
รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถรับส่งนักเรียน
ได้ส่งเด็กหญิงชาวพม่าวัยแปดขวบ ตรงจุดที่เคยส่งเป็นประจำ
จากนั้นเด็กหญิงผู้บาดเจ็บได้มองซ้ายมองขวา ก่อนจะวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งที่มีแม่ยืนรออยู่
จึงถูกรถสามล้อที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
และกลิ้งไปตามถนนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ตำรวจจึงค
คุมตัวคนขับขี่รถสามล้อชาวพม่าไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป